คุณผู้ชมพอจะเข้าใจความหมายของคำว่าผู้จัดการส่วนตัวไหมครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของดาราเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
เท่าที่ผมเห็นนะเอาแบบที่ทำออกมาแล้วไปเห็นภาพได้นะ
เขาทำยันอะไรรู้ไหม ทำยันที่ว่า ดาราที่เขาดูแลเนี่ย
จะเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาเอาทิชชู่ม้วนแล้วก็ยัดใส่มือให้เลยนะ
คุณจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมเขาดูแลกันถึงขนาดนี้
มีหลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตว่าผู้จัดการส่วนตัวเขาต้องเป็นยังไงกัน
นั่นหมายถึงว่าถ้าเมโดดพี่โดด
ขณะล่องเรือกลางทะเลพร้อมข้อความว่า
ผู้จัดการดาราที่ดีคือผู้จัดการที่ไม่ทิ้งเรา
เวลาที่เราเจอความลำบากที่สุดค่ะ
ต่อกันที่สามาริสา
เธอบอกว่าเธอย้อนมองดูตัวเองโชคดีจริงโชคดีที่สุด
ที่มีคนดูแลที่ดีที่สุด
เป็นทั้งผู้จัดการเลขาพี่เพื่อนและแม่ในเวลาเดียวกันนะฮะนะครับ
ไม่แยกแยะช่วงเวลานะครับ
ว่าอันไหนทำงานอันไหนพักผ่อนนะครับ

ถ้าไม่มีรายได้ก็ไม่เคยทอดทิ้งกัน
ผู้จัดการท่านนี้เป็นรุ่นพี่ผมที่มหาวิทยาลัยด้วย

ขณะที่คุณบุ๋มปนัดดาฟาดแรง

บอกว่าไม่ว่าจะฐานะไหนต้องดูแลเขาเป็นอย่างดี
ยิ่งเพื่อนให้ลูกคุณมากขนาดนี้
คุณควรทำดีพูดดีมากกว่านี้ไหม
แล้วก็โพสต์ภาพคุณแตงโมฮะ
ครั้งไปออกรายการแล้วมีการทำประกันอุบัติเหตุ
ไปออกรายการของพี่ธัญญา
ยกประโยชน์ให้ลูกสาวของคุณกระติก
พร้อมแคปชั่นบอกว่าอนาคตอย่าดูแลใครอีกเลยนะคะ

มุมมองของพี่แก้วปัธมพร นาธเสวีบ้าง
ที่ดูแลศิลปินมายาวนาน ยี่สิบห้า ปี
ศิลปินที่เขาดูแลใครบ้างโอ้โหสุดยอดของเมืองไทยใช่ไหม
เขาบอกว่าหน้าที่ผู้จัดการไม่มีวันหยุด

ต้องคอยปกป้องคนของเราก่อนเสมอ

พี่แก้วบอกว่าจะไปถึงที่เกิดเหตุก่อน
แล้วหาทางที่จะเอาทุกคนขึ้นจากน้ำ
แม้ว่ายน้ำไม่เป็นก็จะไม่หนีหน้าหายไปไหน
การชี้แจงของคุณกระติกกับคุณแม่พนิดารู้สึกว่าแบบนี้ไม่ผ่าน
หากทำไม่ได้ก็ไม่ควรทำหน้าที่นี้ตั้งแต่แรกฮะ
นี่คือความเห็นของดาราและเหล่าผู้จัดการส่วนตัว

แล้วกระติกเนี่ยเป็นทั้งผู้จัดการดาราเป็นทั้งเพื่อนนะคะ